เป็นผู้ชายมาตีผู้หญิงได้ไงอะเราก็ขอโทษแล้วแต่เขาบอกกูไม่ยกโทษให้อะ ทำซะก็จบ ปล่อยให้สาดอยู่นั่นแหละสองชั่วโมงก็เสร็จแล้ว
เห็นมันรั่วเป็นอาทิตย์แล้วจนเขาทนไม่ไหวเขาเดินมาบอก จนเป็นเรื่องเป็นราว คุณผู้ชมสุดท้ายเป็นเรื่องเป็นราวจนได้นะคะ
เพื่อนบ้านค่ะอยู่บ้านใกล้กัน
คือถ้าเกิดว่าใครที่เป็นบ้านชั้นเดียว
อาจจะไม่ค่อยเจอปัญหานี้นะคะ
ฝนตกลงมาก็ลงพื้นเลยนะคะ
ส่วนบ้านหลายชั้นแบบเมื่อสักครู่เนี่ย
อาคารพาณิชย์ทาวน์เฮาส์ต่างเนี่ย
หลายชั้นถ้าเกิดว่าไม่ทำรางน้ำฝน

น้ำมันก็จะตกใส่ไอ้สระกันศาสตร์
แล้วมันก็จะกระเด็นกระดอนไปถูกเพื่อนบ้าน

ของคุณป้าท่านหนึ่งเปิดเป็นร้านขายของชำ
ปรากฏว่าวันดีคืนดีค่ะ

ไอ้ฝนที่ตกเนี่ยมันก็ไม่ไหลไปตามท่อ

แต่ปรากฏว่าไปไหลโดนกันศาสตร์ชั้นสอง

มันก็กระเด็นไปโดนของเพื่อนบ้าน
บ้านเพื่อนบ้านที่เขาอ้างว่า
บ้านผมเนี่ยตากเสื้อผ้าเด็กอ่อน
อายุเจ็ดเดือนไว้พอเอาไปให้เด็กใส่เด็กก็คัน

ถึงขั้นตามกันไปพังร้านนะคะ
มีการเปิดเผยเรื่องราวบอกว่า
แม่ค้าร้านขายของชำวัยห้าสิบสี่ปี

พาพวกบุกไปทำร้ายร่างกาย

แถมยังบอกว่าไม่กลัวโทษ

ประมาณว่าตบห้าร้อยตบครั้งหนึ่ง
จ่ายห้าร้อยก็จบอะไรประมาณนี้นะคะ

ทีนี้ผู้สื่อข่าวค่ะลงพื้นที่เลย
ไปพบกับนางนำชวนบัวทองหลาง
ผู้บาดเจ็บแล้วก็เป็นเจ้าของบ้านร้านขายของชำเนี่ย
คุณป้าท่านนี้อายุห้าสิบสี่ปี

สาเหตุที่ทำให้ถูกทำร้ายร่างกาย

ซึ่งเป็นทาวน์ฮาวส์สามชั้น
อยู่ใกล้กับบ้านคู่กรณี
เวลาฝนตกหรือมีน้ำขัง

มักจะไหลลงมาตกใส่บริเวณชั้นสองของบ้าน

ก็เลยทำให้เกิดความไม่พอใจซึ่งกันและกัน

มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นในสังคม

เขาก็พูดอย่างนี้กูไม่กลัวอยู่แล้ว

แล้วมึงจะอยู่ในหมู่บ้านนี้ไม่ได้

เขาก็ยังเครื่องของใส่หน้าอยู่เลย

นำพวกมารุมทำร้ายร่างกายของเธอเอง

ทีนี้เราก็ต้องฟังความสองฝ่าย

จากชั้นสามของบ้านนางนำชวนเนี่ย
มันตกใส่เสื้อผ้าของหลานสาววัยเจ็ดเดือนก็เด็กอ่อนนะนะ
พอเอาเสื้อผ้าไปให้หลานใส่ปรากฏว่าหลานมีผื่นแดงขึ้นเต็มตัวไปหมด
ทางลูกชายกับลูกสะพ้ายของคุณนิทิโรธเนี่ย
ก็ไปบอกให้นางนำชวนเนี่ยซ่อมท่อคือท่อให้น้ำฝนมันไหลลงมานะ
เป็นกิจจะลักษณะดีไหมแต่ถูกนางนำชวนพูดตอบกลับมาบอกว่า
เป็นเด็กอย่ามายุ่งนี่แหละค่ะเป็นฟางเส้นสุดท้ายหรือเปล่า
แล้วสุดท้ายนางนำชวนถามว่าซ่อมไหมไม่ซ่อมค่ะ
จากตอบกลับมาบอกว่าเป็นเด็กอย่ามายุ่งแล้วก็ไม่ซ่อมด้วยนะคะ
ทีนี้สุดท้ายค่ะมีการนำเรื่องราวของลูกชายและลูกสะพ้ายเนี่ย
คุณนิทิโรธบอกว่านางนำชวนเนี่ยคือพูดง่ายเป็นนินทา
ให้ชาวบ้านในหมู่บ้านฟังบอกว่าลูกชายของตนเนี่ย
ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดจนกระทั่งผัวเมียมีปากเสียงกัน
แล้วตอนที่คุณนิทิโรธเดินไปที่บ้านของนางนำชวน
ซึ่งเปิดเป็นร้านขายของชำเนี่ยปรากฏว่า เห็นเลยค่ะ
เห็นกับตาว่านางนำชวนกำลังทำร้ายลูกสะพ้าย
ตัวเขาเองก็เลยไปผลักนางนำชวนก็เลยล้มลงไป
ฟังเสียงคุณนิทิโรธเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
หลังจากนั้นก็เห็นว่าจะมาทำร้ายลูกสาว
เราก็แค่เข้าไปช่วยไปผลัก ยอมรับว่าผลัก
แต่ก็ผลักอย่างเดียวไม่มีไปเตะไม่มีไปชก
ไม่มีอะไรไม่ทำอยู่แล้วนะฮะแค่นั้นเองไม่
ถ้าถ้าผมไม่ผลักเขาเขาก็จะมาทำร้ายลูกสาวผม

ไม่ครับแต่ผิดผิดเรายอมรับผิดว่าเราไปผลักเขา
ไอ้นั่นเรื่องความผิดเรายอมรับ
คุณผู้ชมก็สองฝ่ายเล่ากันคนละมุมเนี่ยนะคะ

คือเหตุการณ์เกิดในท้องที่ความรับผิดชอบของสพพระประแดงสมุทรปราการ
พันธุ์ตำรวจเอกประธานนันทกรอบกุล
เป็นผู้กำกับสพพระประแดงนะคะบอกว่า
หลังเกิดเหตุก็เรียกทั้งสองฝ่ายมาสอบปากคำ
และทำให้ทราบว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
เป็นเรื่องของเพื่อนบ้านเนี่ยทะเลาะกัน
ไม่ได้มีการยกพวกทำร้ายร่างกายกัน
เหมือนที่โซเชียลเอาไปลง
มีเพียงผลักกันไปผลักกันมาเบื้องต้นตอนนี้
ผู้กำกับสพพระประแดงบอกว่า
ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาอะไรกับใครทั้งสองฝ่าย

เป็นเพื่อนบ้านค่อยพูดค่อยจา
ค่อยพูดคุยกันนะคะ

จะได้ไม่มีเรื่องไม่มีปัญหาเป็นเพื่อนบ้านกัน

คำว่าเป็นเพื่อนบ้านกันอยู่กันอีกนานค่ะ